ท่านผู้ชมครับคดีของเสี่ยเอ็มบางหมากที่ชุมพรนะฮะตำรวจก็กำลังไล่ติดตามตัวเรื่องของผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ
เอ็มบางหมากเนี่ยเขาเป็นพ่อค้าขายอาหารทะเลทางออนไลน์นะครับ
เมื่อสองคืนก่อนถูกยิงเสียชีวิตคาที่นอนในบ้านพัก
ภรรยาก็บอกไว้ว่าร่องรอยการเกิดเหตุมันก็มีหน้าพิรุษอยู่หลายอย่างนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ ก็ในบ้านของเสี่ยเอ็มบางหมากที่เสียชีวิตนี่แหละ
แต่ที่ต้องเชิญดวงวิญญาณเนี่ยก็คือเชิญไปที่วัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
เนื่องจากเชื่อว่าเสียเอ็มบางหมากเนี่ยน่าจะยังไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ที่นอนในห้องเนี่ยนะฮะคือช่วงเกิดเหตุเนี่ย
เป็นจังหวะที่เสียเอ็มกับภรรยาเนี่ยเขาแยกที่นอนกันนอน
อยู่คนละฝั่งของห้อง คนร้ายก็บุกเข้ามากลางดึกเมื่อคืนวันก่อนนะครับค่ะ
แล้วก็ยิงสองนัดเสียเอ็มก็เสียชีวิตอยู่คาที่นอน
ส่วนภรรยานี่ก็รอจังหวะจนมั่นใจว่าคนร้ายเนี่ยออกไปแล้ว
ลุกขึ้นมาดูสามีตอนนั้นได้ยินเสียงปืนแต่ไม่กล้าลุกนะครับ
วันนี้ญาตินิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับเสี่ยเอ็มบางหมาก
ก็ เชิญดวงวิญญาณนะฮะไปที่วัดนะครับที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่นะครับ
เพราะเชื่อว่าเสียเอ็มอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ

เพราะว่าเมื่อคืนกำลังนอนอยู่กับหลานสาววัยหนึ่งขวบ
ตอนนั้นป้านอนไม่หลับ

มันมีเสียงผู้ชายแบบ

ต้องมาเตือนเพราะเอ็มเนี่ย

ก็พี่แอมมันมานั่นแหละเมื่อคืนน่ะ
หนูก็รับร้านก็รับ

คิดที่ว่ามันทุยิงที่บ้านนี่

แล้วก็มันมาได้ยิน

ไอช่องทีพอไอทีนั้นมันก็บอก
อย่าอย่าเช่า

ก็กำลังเร่งสรุปคดีอยู่นะครับ

ผู้ตายเนี่ยเขาก็เมาเมาแล้วก็ชอบ
มีปัญหาทะเลาะอะไรภรรยาเลย
เอาแยกที่นอนนอนดีกว่าเดี๋ยวอยู่ห้องเดียวกัน
เนี่ยฮะที่เกิดเหตุเนี่ย

ภรรยาก็คิดว่าเอ๊ะฝันหรือเปล่า

ตาขึ้นมาดูเห็นเงาดำ

แต่ไม่กล้าลุกขึ้นมาจนเห็น

ก็เลยเปิดไฟเปิดไฟมาดู
เอ้า สามีถูกยิงเสียชีวิต

ห่างกันสักสิบห้าเมตรลูกสาว
ของทั้งคู่เนี่ยจะอยู่กับปู่กับย่าด้วยเนี่ยก็มาดู แล้วก็พบว่าอ้าว
ถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ทีนี้ในที่เกิดเหตุที่บ้านเนี่ย
ภรรยาบอกว่ามันมีอยู่สองจุดนะฮะจุดหนึ่งก็คือหน้าต่างหน้าบ้าน
ปกติประตูล็อกแน่นหนาแต่หน้าต่างหน้าบ้านเนี่ย
จะเหลือแต่โครงหน้าต่างอยู่บานหนึ่ง แต่ว่ากระจกเนี่ยมันแตกพังไปแล้ว
เพราะว่าวันหนึ่งเสียเอ็มเนี่ยเมาแล้วก็แบบทุบกระจกจนแตกอะ
ก็ไม่รู้จะเข้ามาทางนี้หรือเปล่าค่ะอีกจุดหนึ่งคือหน้าต่างหลังบ้าน
หน้าต่างหลังบ้านเนี่ยพังมาตั้งนานแล้ว ตรงเนี้ยถ้าคนร้ายจะเข้าก็เข้าได้
ถามว่าจะมีมูลเหตุอะไรก็คือเสียเอ็มเองเนี่ยภรรยาบอกว่า
เวลาดื่มเหล้าแล้วก็มักจะมีปัญหากับหลายๆคน ก็เลยมีคู่อริอยู่เยอะไปหมดนะฮะ
แล้วหลังบ้านตรงนี้ฮะหน้าต่างตรงนี้พังนานแล้ว
แล้วหลังบ้านมีก้นบุหรี่ทิ้งอยู่ด้วยซึ่งเสียเอ็มไม่สูบบุหรี่
จะกินเหล้าแต่ไม่สูบบุหรี่แล้วชั้นสองของบ้านที่เป็นไม้
มีรอยเท้าคนอยู่รอยเท้าผู้ชาย ซึ่งข้างบนบ้านเนี่ยไม่ได้ขึ้นกันนานแล้ว
เนื่องจากเป็นไม้แล้วมันผูกพัง จะเป็นรอยเท้าใครนี่นะฮะ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พันตำรวจเอกพานุเดชนภัทรลุง
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรก็ประชุมความคืบหน้าทางคดี
ชุดสืบสวนนะครับตอนนี้ยังไม่ตัดมูลเหตุไหนทิ้งนะครับ
แต่ว่าก็จำกัดวงแคบมาแล้วว่าน่าจะเป็นเรื่องของคู่อริ
ที่มีความขัดแย้งส่วนตัวอาจจะตามมาล้างแค้นมาเอาคืน
ซึ่งมีอยู่สองคน คนแรก ชื่อนายออ่าง เขาเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสังกัดหนึ่งในพื้นที่
เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับเสียเอ็มบังหมาก แบบรุนแรงถึงขั้นเสียเอ็มเนี่ย
ใช้ขวดปากฉลามแทงคอเขาจนบาดเจ็บสาหัสมาแล้ว นะฮะ อีกคนนึงเนี่ย เป็นผู้นำหมู่บ้าน
คนหนึ่งในตำบล คนนี้เคยมีกรณีขัดแย้งทะเลาะวิวาสกับเสียเอ็ม
แต่ว่าผู้นำชุมชนคนนี้ เคยใช้ปืนยิงเสียเอ็ม
แล้วก็ต้องตามมาชดใช้จ่ายค่าเยียวยาให้กับเสียเอ็มเนี่ยเกือบล้าน นะฮะ
มีอยู่สองกรณีนะครับในอกับผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่
ซึ่งจากปมตรงนี้นะครับ พอได้ค่าเยียวยามาเกือบล้านเนี่ย
เอ็มก็เลยเอามาลงทุนขายอาหารทะเลออนไลน์ นี่นะฮะท่านผู้ชม
ได้เรียกภรรยาของเสียเอ็มมาสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
คุยอยู่สักสามสิบนาทีได้ เพราะว่าเป็นคนเดียวที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
แม้เธอจะบอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์แต่ก็อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ก็มีข้อมูลเพิ่มอีกนะครับก็คือก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
เอ็มเคยขอภรรยาซื้อปืนบอกว่าจะเอาไว้ป้องกันตัว
เพราะกลัวคู่อริชื่อนายออ่างที่เคยใช้ขวดปากฉลามแทงคอเขาจนบาดเจ็บสาหัสจะมาเอาคืน
เรื่องนี้เสียเอ็มเคยบ่นให้ภรรยาฟัง บอกว่าเดี๋ยวมันต้องมาเอาคืนแน่
เพราะเคยถูกขับรถไล่ตามมาแล้วกะว่าจะชนให้ตาย
แล้วก็รู้มาว่าวันเกิดเหตุเนี่ย ที่เสียเอ็มถูกยิงตายเนี่ย
ตัวของนายออ่างคนนี้ ลางานด้วยไม่ไปทำงาน
เลยเห็นก็บอก ที่ไล่ชนคือพุ่งเข้าชนเลยขี่สวนกัน แล้วมันก็พุ่งเข้า อ๋อ
ชนเลยมันไม่ได้เป็นทางโค้งด้วยพี่เห็นว่าเขา
แรกก็ไม่รู้ว่าใช่รถนั้นหรือเปล่า
เพราะบางทีเห็นรูปหน้าโรงอะไรอย่างนี้
เขาก็จะเรียกพ่อพ่ออะไรอย่างเงี้ย นี่ฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของนายออ่างนะฮะ
ที่เป็นหนึ่งในคู่อริที่ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ไม่เจอนะฮะแม่บอกว่าลูกชายไม่อยู่บ้านนะครับ
แต่ก็ไม่ได้เครียดกับข่าวที่เกิดขึ้น
ก็คือยืนยันว่าลูกชายไม่ได้ทำนะฮะ
อีกบ้านหนึ่งก็คือผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่นะครับ

คุยกับคน

ทีนี้ถ้าจะดูจากข้อสันนิษฐานที่คนร้ายจะบุกเข้ามาในบ้าน
แล้วก็มายิงเสียเอ็มเสียชีวิต
แบบยิงถึงที่นอนอะ ก็มีอยู่สองทางนะฮะที่จะเข้ามาได้ก็ทางนี้ฮะ
หน้าต่างหน้าบ้านค่ะที่เสียเอ็มเคยเมาแล้วแบบโอ้โหทุบจนกระจกแตกหมดอะ
เหลือแต่โครงหน้าต่างอะ แต่ทีเนี้ย ช่องหน้าต่างถ้าจะเป็นผู้ชายนะเข้ามาเนี่ย
ตัวก็ถ้าตัวใหญ่อาจจะรอดลำบากหรือเปล่า ใช่เพราะว่าช่องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
ใช่ฮะมันแบ่งเป็นสี่ล็อกไงใช่ไหมแล้วถ้าเข้ามาทางเนี้ย
สุนัขที่บ้านเนี่ยต้องเห่าอืมเพราะว่าภรรยาบอกว่าสุนัขที่บ้านเนี่ย
โอ้โหมันเห่าง่ายมากถ้าคนมาก็เหลือทางหลังบ้าน
หลังบ้านก็มีหน้าต่างพังอยู่บานหนึ่ง เห็นไหมเนี่ย ทีมข่าวพยายามจะมุดลองดู
ว่าเข้าได้ไหมถ้าผู้ชายตัวใหญ่หน่อยพยายามมุดเข้าไป มันก็เข้าได้
มันก็ได้แหละอืม แล้วแบบหมาเหมือมันต้องเห็นแล้ว
เข้ามาขนาดนี้อย่างเงี้ยก็มีช่องหลังบ้านนะครับ
เป็นหน้าต่างบานหนึ่งนะที่พังอยู่นานแล้วนี่ตรงนี้
อันนี้ยังไม่ได้ซ่อมเหมือนกัน จะเปิดค้างเอาไว้แล้วมีก้นบุหลง
ก้นบุหรี่อะไรทิ้งอยู่ด้วยทั้งที่เสียเอ็มไม่ได้สูบบุหรี่
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะเข้าทางนี้หรือเปล่าน่าจะง่ายกว่า
เข้ามาแล้วแบบหมาก็ไม่เห็นค่ะใครก็ไม่เห็นนะฮะ
เข้าไปแล้วก็อาจจะไปรออยู่ชั้นบนเพราะว่ามีรอยเท้าผู้ชายอยู่อืม
รอจนเสียเอ็มนอนหลับสนิท แล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ายังไงก็แล้วแต่จะอยู่ตอนไหนก็ไม่รู้แล้วก็ลงไปยิงเขาตาย
เป็นการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่นะคะคาดว่าคนร้ายน่าจะลงมือในลักษณะแบบนี้
สุดท้ายก็ต้องรอนะฮะการพิสูจน์ของท่านตำรวจก่อนนะครับ